ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชเลย

ขอพรหลวงพ่อองค์ใหญ่แห่งวัดเขาพระทอง
มาเสริมบารมีสิริมงคลกันหน่อยนะคะ
ทางพระมหาอารยนันต์อานันโท

อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณคะทำไมพระต้องปีนปีนด้วยเหรอคะ?

เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่อยฟังกันไปนะคะ
ทางเจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะอาจารย์คชาธร
วรานธรรมรงโหนใหญ่

รวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหาของวัด
เขาทำพิธีขอขมาหลวงพ่อองค์ใหญ่
คุณรู้ไหมหลวงพ่อองค์ใหญ่เนี่ยอายุกว่าแปดร้อยปี
แปดร้อยเลยเหรอ ใช่คุณเก่าแก่มากนะคะ
รวมไปถึงขอคำมาเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เพื่อที่จะขออนุญาตขึ้นบนยอดเขาพระทอง

ต้องทำพิธีขอขมาก่อนถึงจะปีนขึ้นไปเขาพระทองได้

ปีนขึ้นไปเพื่อไปค้นหาถ้ำ
ที่มีพระพุทธรูปทองคำขนาดเท่าคนเลยค่ะคุณ
ถูกล่ามโซ่ทองคำเอาไว้นะคะ
รวมถึงยังมีสมบัติอีกหลากหลายชนิดในถ้ำ
แต่เมื่อเข้าไปก็พบค่ะคุณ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

ปั๊บ แบบที่เห็นเนี่ยค่ะก็เดินทางมากราบไหว้บูชาขอพรขอโชคขอลาภกับกับกับกับกับ โอ้โห
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดไงคุณมากันเป็นจำนวนโหเยอะมากคุณคะ
แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่ต้องการขึ้นไปที่เขาพระทองด้วยนะ
เพื่อจะไปพิสูจน์สมบัติพระพุทธรูปทองคำค่ะ

แต่ แต่ แต่ แต่ แต่
เสียดายต้องผิดหวัง เนื่องจากว่าทางขึ้นเขาเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบาก ทำไม
ประกอบกับว่าฝนตกด้วยก็เลยอาจจะเกิดอันตรายขึ้นถ้าหากขึ้นไป
ทางท่านเจ้าอาวาสเองก็ไม่ได้อนุญาตให้ขึ้นไปแต่แต่แต่
ยังไงซะทางวัดเขาจะมีเรื่องของการปรับปรุงเส้นทาง
ทางขึ้นเขาพระทองให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ

จากทางขึ้นเขามันค่อนข้างจะอันตรายเห็นไหมคะ
ทางท่านพระอาจารย์ก็ขึ้นไปแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะปรับปรุงเส้นทาง
เราจะสามารถขึ้นเขาไปเที่ยวชมพระพุทธรูปที่สวยงามอยู่ภายในถ้ำได้
มีโอกาสมีโอกาส ควรต้องไปกราบไหว้ รู้แล้ว อยู่
ดีก็พุ่งขึ้นมา